ระหว่างเจตนารมณ์ของตัวบทกฎหมาย
กับการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
บ้านเรามันจะมีเรื่องย้อนแย้งกันมาเสมอ

ไม่วายเว้นแม้กระทั่งการบังคับใช้กฎหมาย

คือเจตนารมณ์เนี่ย
กฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องการทำให้การเลือกตั้ง
มันเกิดความสุจริตยุติธรรม
เกิดความเท่าเทียมกันในการหาเสียง
กฎหมายเขาต้องการให้คนที่
สมัครสอสอแล้วมีเงินน้อย

สู้กับคนที่อาเซียที่มีเงินเยอะ
กติกาที่เป็นธรรมและเท่าเทียม
เขาก็เลยกำหนดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
การใช้เงินหาเสียงใช้ได้เท่ากัน
คนจะมีมากแค่ไหน
จะมีกี่ร้อยล้านกี่พันล้าน
แต่ว่าเงินที่เอามาใช้ในการหาเสียงเนี่ย
ควักเอามาใช้ได้เท่าเท่ากับคนมีเงินน้อย

อันนี้คือเจตนารมณ์

เอาเงินไปซื้อเสียงไม่ได้
เจตนารมณ์หลักของกฎหมายเลือกตั้งก็มีเท่านี้ครับ

ไปมามาก็แตกประเด็นออกไปว่า

ที่จะมีผลทำให้ได้คะแนนเสียงเนี่ย
มันก็พลอยถูกห้ามไปด้วย
เพราะเขาถือว่าเอ๊ะเป็นการซื้อเสียงแบบแฝงหรือเปล่า
และที่เป็นข่าวกันช่วงวันสองวันนี้

การบริจาคเงินทำบุญกระถิ่นผ้าป่า

การร่วมทำบุญกับงานศพ
การซื้อหลีดวางหน้าศพ
การมอบซองเงินให้กับงานบวชงานแต่งงานบุญอะไรต่างทำไม่ได้
เพราะคนทำเขากลัวถูกกรกตลงโทษ
ที่เขากลัวเพราะมันเคยเจอกันมาแล้วนี่ครับ

เคยเจอใบส้มใบแดงให้หลุดจากตำแหน่งมาแล้ว
แล้วก็ถูกลงโทษหนักถึงขั้น
พ้นจากสอสอถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาแล้ว

เอาเป็นว่าขนาดระดับประธานสภาคุณชวนหลีกภัยเนี่ย
เป็นนักการเมืองมากี่ปีแล้วล่ะ

ขณะนี้สอสอที่นำพวงหลีดไปวางหน้าศพ

รวมทั้งต้องระมัดระวังในการใส่ซองทำบุญด้วย

ท่านประธานสภาชวนก็เลยบอกว่า
กรกตควรจะต้องทบทวน
เพราะสอสอต่างมีคำถาม

แล้วประธานชวนก็บอกไปถึงประชาชนด้วยว่า

เข้าใจว่าต่อไปนี้สอสออาจจะไม่ได้ร่วมทำบุญ
และวางพวงหลีดได้อีกแล้วนะครับนี่
ท่านผู้ชมที่ฟังมาถึงตอนนี้คงร้องเฮ้ยร้องไห้ว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มันเป็น ตลกร้ายทางการเมือง เพราะคิดว่าการร่วม ทำบุญตามประเพณี
มันไม่น่า จะทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ กันในทางการเมือง
มันก็ร้อนถึงเลขากตกตสิครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
คุณแสวงบุญมีเลขากกต เขาจะประชุม ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศ
ประชุมผ่านระบบออนไลน์ ต้องการให้กกตได้รับรู้แนวทางปฏิบัติ
เพื่อชี้แจงให้พักการเมืองให้เป็นแนวทางเดียวกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาก็คือผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัด
เวลานักการเมืองไปถามพักการเมืองไปถาม
ก็ให้คำตอบไม่เหมือนกัน แล้วระหว่างผู้อำนวยการกรกตประจำจังหวัด
ก็ให้คำตอบไม่ตรงกับกรกตส่วนกลางนี่
มันมั่วเละยังไงก็ไม่รู้นะครับ นอกจากนั้นวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ
สสอนันต์ผลอำนวย ในฐานะประธานกรรมธิการกิจการผู้แทนราษฎร
สภาของสภาก็จะเชิญ เลขากกตไปชี้แจง เพื่อจะให้เกิดความชัดเจนอีกทางหนึ่ง
ให้ชัดเจนว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรผิดอะไรไม่ผิด ผมถึงบอกว่างานนี้กกตต้องวางมาตรฐานให้ดี
และให้มันชัดนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีตั้งแต่เลือกตั้งคราวที่แล้ว
กรกตก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่า สิ่งที่กรกตทำเนี่ย
มันเข้าลักษณะถี่ลอดตาช้างห่างรอดตาเลน เช่น
แต่ปัญหาก็คือว่าสอบแล้ว ฝ่ายที่สอบสวนบอกหลักฐานไม่ถึง
ใบเสร็จไม่มีลงโทษไม่ได้ ส่งไปยังกรกตเขต
กรกตเขตส่งมากรกตกลางลงโทษไม่ได้
ในการเลือกตั้งปีหกสอง ที่สสเก่าๆเขาบ่นกันว่า ไม่เคยเจอเลือกตั้งครั้งไหนที่ซื้อเสียงกันหนักเท่ากับครั้งนี้
เพราะเขาบอกเขาเลือกตั้งมาหลายหลายหนแล้วหลายครั้งแล้ว
แม้จะบ่นกันพึ่มพำอย่างนั้นเนี่ยนะ กกตก็จับมือใครดมไม่ได้
จับได้แต่ราย เล็กๆที่เขา เขาทะเลอทะล่า บริจาคเงินทำบุญแค่ สองพัน บาท เพราะเขาไม่คิดว่าผิดไง
ท่านจำได้ไหมสสสุดอดีตสสสุรพงษ์เกียรติชัยกรเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย
สุดท้ายก็ต้องหลุดเพราะว่า บริจาคเงินไปทำบุญสองพันบาทนี่แหละ
แล้วก็ ตอนหลังก็คุณศรีนวล ก็ลงไปเลือกตั้งแทนแล้วก็ได้เข้ามาแล้วก็ย้ายพักไปอยู่ภูมิใจไทย
สุดท้ายขึ้นมาตอนหลังเนี่ยสารยกฟ้องครับ
คุณสุรพงศ์ก็ฟ้องกลับกกต แล้วเขาก็ชนะคดี
แล้วเขาก็ฟ้องว่ากรกตต้องจ่ายเงินให้เขาหกสิบกว่าล้านบาทเพราะเขาเสียหาย
สารก็ตัดสินให้คุณสุรพงษ์ชนะ ก็เลยมีปัญหากันว่าจะเอาเงิน
กว่าล้านบาทเนี่ยจากไหนไปจ่ายเงินเหลืองเงินหลวงหรือ
เงินส่วนตัวกรกต ที่จะไปคืนให้เขาเนี่ย แต่สุดท้ายก็
ได้ยินว่ารองวิศนุบอกว่า ควรจะใช้เงินหลวง อ้าวกกตก็
รอดไป แต่ว่าถึงจะใช้เงินหลวง ก็ควรจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับ
กรกตว่ามันต้องต้องมีดุลยพินิษฐ์ความชัดเจนให้

คือเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย พวกเราควรจะย้อนไปดูในอดีต
ในอดีตเนี่ย การเลือกตั้งในประเทศไทยกระทรวงมหาดไทยเป็น
ผู้จัดการและเป็นคนควบคุมการเลือกตั้งนะครับออกกฎเกณฑ์
กติกาต่าง เราก็เห็นว่ามหาดไทยนั้นอยู่ภายใต้ รัฐบาล ถ้า
พักรัฐบาลลงเลือกตั้งก็ได้เปรียบกว่าพักฝ่ายค้านก็เป็น
อย่างนี้กันมาทุกยุคฉะนั้นคนร่างรัฐมนูลปีสี่ศูนย์เขาเลย
กำหนดว่าให้มีองค์กรอิสระอีกสักองค์กรหนึ่งเป็นกลไกของ
รัฐมนูลมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งดูแลเลือกตั้งตั้ง
หมด เพราะว่ารัฐบาลจะสั่งไม่ได้ก็เลยให้มีกรกตนี่ไง
ฉะนั้นกรกตก็ต้องทำตัวให้สมกับเจตนารมณ์ของคนร่าง
รัฐมนูลปี สี่สิบ คือต้องทำตัวให้ปลอดจากอำนาจใดๆอย่างแท้จริง
มันอย่าให้เกิดคำคอลหาว่า กกตเอาจริงแต่กับฝ่ายค้าน
แต่ไม่เอาจริงกับฝ่ายรัฐบาล อย่างวันนี้ก็เห็นหัวข่าวนี้
อยู่ในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เพื่อไทยร้องฟัน ประเดิมกฎเหล็กร้อยแปดสิบวัน
ซัดบิ๊กป้อม หาเสียง เอาเปรียบกันทางการเมือง
อันนี้เป็นช่วงเวลาที่บิ๊กป้อมไปลงพื้นที่ที่เพชรบูรณ์วันก่อน
แล้วก็มีป้ายต้อนรับใหญ่โต แล้วก็มีในป้ายนั้นก็มีสสของเพชรบูรณ์ด้วย
ซึ่งเขามองว่าเอ๊ะ พักฝ่ายค้านเขาเอาป้ายลง

ที่จริงเรื่องป้ายเนี่ย ติดได้ติดไม่ได้ป้ายขนาดใหญ่ขนาด
เล็ก มันไม่ใช่สาระสำคัญที่จะมีผลต่อความยุติธรรมในการ
หาเสียงมากนักหรอกแต่ว่าเมื่อกรกตเองหยิบเรื่องนี้ออกมาเป็น
กฎเหล็ก ทำท่าขึงขังตึงตังว่า อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็

สถานการณ์ในทางการเลือกตั้งเนี่ยสิ่งที่มีค่าต่อการเลือกตั้ง
ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมากที่สุดคือหนึ่งกฎกติกาต้องมีความ

คนเขาถึงอยากเลือกตั้งถ้ากติกาไม่มีความเป็นธรรมคนไม่
อยากไปเลือกตั้งสอง บรรยากาศการเมืองมันชวนให้อยากเลือกตั้ง
ถ้าบรรยากาศการเมืองมันดี คนก็อยากออกไปเลือกตั้ง สามประชา
ชนเชื่อมั่นต่อกรกต ผู้คุมอำนาจ คนถึงก็อยากออกไป
เลือกตั้ง ถ้าไม่มีสามอย่างนี้ คนไม่อยากเลือกตั้ง การเลือก
ตั้งก็กล่อย นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณดอม